คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกในการเปิดรับสมัครสอสอนะฮะ
สสเขตทั้งสามร้อยห้าสิบเขตทั่วประเทศเลยนะครับ
มาดูบรรยากาศของภาคการเมืองต่างกันหน่อย
วันนี้ก็ยังเดินหน้าเปิดนโยบายพักกันนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ผู้สมัครกันเรียบร้อยได้เบอร์เรียบร้อย

นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
วันนี้แถลงนโยบายยกระดับชีวิตจริงคนกรุงเทพสิบข้อ
ที่รวบรวมมาจากการลงพื้นที่รับฟังความเห็นจากประชาชน
อย่างเช่นการปรับเปลี่ยนรถเมย์ทั้งระบบ
ด้วยการเปลี่ยนรถเมย์ในกรทมและปริมณฑลรวม ห้าพัน คันนะครับ
ให้เป็นรถเมย์ไฟฟ้าภายในเจ็ดปี
ที่มาให้บริการจากแอปพลิเคชันให้ถูกกฎหมาย

พรุ่งนี้นายอภิษฎจะนำทีมผู้สมัครสอสอกอทมไปยื่นใบสมัคร
ที่อาคารกีฬาเวทสองสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงด้วยตัวเองด้วยนะครับ
ขณะที่คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
พรุ่งนี้ก็จะนำทีมผู้สมัครสอสอกอทมไปสมัครเช่นกันนะครับ
วันนี้ก็ได้ลงพื้นที่ชุมชนเคหสถานเคหะเจริญชัย
พร้อมกับว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพเขตหก
ไปพูดคุยถึงปัญหาของคนในชุมชน
อาศัยอยู่ใต้โครงการรถไฟฟ้า
แล้วประสบปัญหาหนักเลยก็คือเรื่องของฝุ่นมลพิษนะครับ
คุณหญิงสุดารัฐบอกว่าหากภักดิ์เพื่อไทยได้เป็นรัฐบาล
จะสารต่อโครงการบ้านมั่นคง แล้วก็จะทำทุกนโยบายที่ประกาศไว้
หลังวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่เลือกตั้งเสร็จอย่างทันที
คุณหญิงสุดารัฐขอให้ประชาชนหากพรุ่งนี้ไปเชียร์พักเพื่อไทย
ก็ขอความร่วมมือว่าเวลาเปิดเพลงอย่าลุกเต้น
เพราะอาจจะแพ้ฟาวอาจจะถูกตีความว่าจัดมหรสบได้

พักเพื่อไทยเนี่ยทำอะไรก็ถูกจับตามองไปทุกฝีก้าว อืม
ส่วนช่วงค่ำวันนี้ค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์
ก็ได้นำว่าที่ผู้สมัครสอสอนครราชศรีมา

ไปบวงสวงศักระอนุสวรีเท้าสุรนารี
เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าอนุสวรีว่า
ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเที่ยงธรรม
แล้วก็มั่นใจด้วยว่าสอสอสอบผ่านทุกเขตแน่นอน
ส่วนพรุ่งนี้ก็จะนำทีมไปสมัครสอสอด้วยตัวเอง
ที่สนามกีฬาแปดสิบพันศาอำเภอเมืองนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร

ก็มีการซักซ้อมการรับสมัครสอสอเขตกรทม
เสมือนจริงคือเป็นการซ้อมใหญ่ในวันนี้นะคะ

โดยให้ผู้สมัครลงทะเบียนบริเวณด้านหน้าอาคารได้ตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
จากนั้นผู้สมัครและผู้ติดตามหนึ่งคน

ที่นั่งไว้ให้แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ที่นั่ง

เน้นย้ำหลักการด้วยนะคะเน้นย้ำด้วยนะคะว่า
ต้องเอาหลักฐานเรื่องการเสียภาษีที่ยื่นประกอบ
เอามาห้ามลืมห้ามขาดเด็ดขาด

หลังการเข้าสมัครสอสอเสร็จแล้ว
ยกเลิกขบวนแห่ทั้งหมดซะ
เพราะมันจะถือเป็นการเข้าข่ายหาเสียงจูงใจ
ด้วยการรื่นเริงขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง
เหมือนที่คุณหญิงสุดารัฐพูดนั่นแหละ อืม
ส่วนบรรยากาศการหาเสียงเลือกตั้งตอนนี้ก็
เริ่มมีความวุ่นวายเรื่องป้ายหาเสียงนะฮะ

แต่ปรากฏว่ามีการแจ้งความกันหลายพื้นที่นะครับ

ระหว่างพักเพื่อไทยกับพักรวมพลังประชาชาติไทย
กรณีนายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ
ผู้สมัครสอสอกอทมเขตสิบสี่พักเพื่อไทย

เนี่ยเอาไปติดตั้งไว้ที่เสาหน้าโรงปูนซอยรามอินทราสี่สิบแขวงนวงจันทร์เขตบึงกลุ่มอยู่ดีๆลงไปอยู่ข้างล่างฮะแล้วมีป้ายของผู้สมัครพรรครวมพลังประชา
ทั้งสองพักก็เลยไปแจ้งความ

เพื่อให้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิด
จะได้เห็นข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บางที่ก็เผากันก็มีทำลายป้ายก็มี
เอาเป็นว่าเลือกตั้งสอสอครั้งนี้

ค่ะ พรุ่งนี้ตีห้าครึ่งยาวไปจนถึงเก้าโมงเช้าเลยนะคะ
เราถ่ายทอดสดวันรับสมัครเลือกตั้งสอสอค่ะ
มีรายงานสดมาจากสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง

เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราลงไปประจำแต่ละจุดแล้ว

เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คุณผู้ชมไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนเลยค่ะ
เปิดเลยไทยรัฐทีวีช่อง๓๒
ติดตามกันยาวว่ามีใครหน้าตาแบบไหนบ้าง
สำหรับแต่ละพักนะคะที่จะเป็นสสเขตของกรุงเทพมหานคร

ทั่วประเทศก็มีบรรยากาศให้ท่านนะครับ
รวมทั้งการดีเบตประชันวิสัยทัศน์
ไปถึงวันเลือกตั้งวันลงคะแนนการนับคะแนนเลย

เลือกตั้งหกสองปีนี้เปิดไทยรัฐทีวียาวไปเลยค่ะ